ในฐานะผู้กำกับอีกชั้นหนึ่งไปลองคุยกันหาวิธี
ที่จะให้แต่ละฝ่ายท่านได้แสดงความประสงค์แสดงเหตุผล
ข้อสำคัญคืออยากให้แสดงวิธีการด้วยว่า
ถ้าจะทำอย่างที่ท่านว่าแล้วให้ทำยังไงถึงจะให้ทำได้
วันนี้มันมักจะเป็นการแสดงว่า หนึ่งปัญหามันคืออะไรสองถ้าไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นไอ้อย่างนี้รัฐบาลรู้
แต่ข้อที่ว่าแล้วจะทำยังไงถึงจะทำให้ได้อย่างที่ท่านว่านั่นนะ
เหมือนกับในอดีตสมัยก่อนเวลาพูดถึงนิรโทษกรรมเนี่ยมันต้องนิรโทษเพื่อจะสามัคคีปรองดองใช่ใครๆก็รู้
แล้วทำยังไงถึงจะนิรโทษให้ได้ล่ะ ก็ลองกันแล้วเสนอเข้าสภาแล้วมันก็เกิดเรื่อง
แล้วจะทำยังไงอีกอะ เหมือนกันคนที่เสนอจะต้องคิด ช่วยคิด
ความจริงจะอาจจะบอกว่าไม่มีหน้าที่ก็ได้นะแต่มันก็ต้องช่วยกันคิด
เพราะถ้ารัฐบาลคิดเองรัฐบาลทำไปนานแล้วล่ะ ทุกเรื่องอันนี้ทุกเรื่องช่วยกันคิด
ช่วยกันคิดนี่เหมือนว่ากลับไปหามศใช่ไหมคะกลับไปหา ไม่ใช่

ช่วยกันคิดแล้วก็เสนอแนะมาว่าทำยังไง
วันนี้ที่เสนอมามีเยอะแต่ว่า ออกไปในทาง

ก็อย่าไปพูดว่าคณะสงฆ์เลยว่ามีอยู่ส่วนหนึ่ง
คณะสงฆ์ที่ท่านมีหนังสือมาถึงรัฐบาล
แล้วก็เสนอทางออกมาอย่าง อย่างครูบาอาจารย์
อย่างสร้างสรรค์ก็มี

บางทีเป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ท่านก็แนะนำมา

ของพวกนี้พอพูดปั๊บมันก็ไม่มันก็ไม่จบแล้วล่ะ
ก็ขอเอาไปพูดกันในในในในสถานที่และเวทีและบุคคลที่ควรจะต้องพูด
ซึ่งท่านสุวพันธ์ท่านได้ทำอยู่ไม่ต้องเห็นเนี่ยผมบอกอยู่

ของท่านอยู่แล้ว ทำนี่คือเหมือนว่าไปคุยแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย

เพราะเห็นท่าน บอกเมื่อวานว่าไปคุยกับ ไม่ทราบนะ

แปลว่าท่านนี่คือแจ้งแจ้งท่านสุวพันธ์แจ้ง ท่าน

ท่านสุพรรณนี้แจ้งท่านแล้วแล้วท่านสุพรรณก็กำลังไปดำเนินการใช่ไหมคะอ่าใช่ถู

ก็คือไปคุยกับแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย ไม่ไม่ผม

เพราะว่าเราจะบอกว่าสามวันเจ็ดวันสิบวันไม่ได้

ท่านก็ทำอะไรไปก็คงจะเล่าให้ผมฟังทุกระยะ

ท่านทำมากฮะหลายคนไม่รู้และท่านก็เป็นคนไม่ช่างพูดเท่านั้นเอง
ท่านทำมากทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่สิบมกรา
วันที่มสมีมติแล้ว แนวโน้มเป็นไงครับพอทำแล้วตอนนี้แนวโน้มใกล้จะเห็นทางออก

ยัง ไม่โน้ม คุณโน้มหลายหนแล้ว มันก็มีทางออกแต่ว่ามันก็ มัน ยาก
แต่ท่านบอกว่าคือมันยากมันเป็นเรื่องที่
ก็ยอมรับท่านก็บอกว่าท่านและท่านสุภาและก็ตัวท่านอาจารย์

ตอนมันไปถึงขั้นตอนคือมันใกล้จะเห็นทางออกยังคะอาจารย์

ยังแปลว่ากำหนดกรอบเวลาไม่ได้ ไม่ได้

มันไม่เหมือนกับทำเรื่องอื่นที่เป็นอำนาจรัฐบาลร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่อำนาจของรัฐบาลร้อยเปอร์เซ็นต์

เกี่ยวกับมสเกี่ยวกับขั้นตอนที่ผ่านมากับขั้นตอนต่อไป
ซึ่งมันก็ต้องทำให้ให้ให้มีความ ยุติในระดับหนึ่ง
ไม่ทำให้เกิดปัญหา ที่ค้างคา
อย่าลืมว่าเรื่องอะไรก็ตามที่รัฐบาลจะต้องนำความกราบบังคมทูล

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งตั้งหรือเรื่องอะไรก็ตาม
แม้แต่ถวายร่างพระราชบัญญัติ ที่จะต้องขอพระประมาภิไธยเนี่ย

คือจะส่งไปแล้วก็นั่งนิ่งตีขิมเฉยๆส่งมาลงมาก็มามาก็ไม่มาอะไรไม่ได้หรอก
มันต้องมีการดำเนินการและทำมาเป็นนานๆแล้ว

เนี่ยถ้าใครอยากรู้ไปอ่านหนังสือโลกคือละครโฆษณา อ๋อ

ปัญหาเรื่องตั้งสมเด็จพระสังฆราชมีอยู่ในนั้น
ปัญหานักเรียนรับทุนแล้วโดดร่ม
รัฐบาลแก้ปัญหายังไงก็มีอยู่ในนั้น
และเพราะอันนั้นจึงทำให้เหตุปีสาม
ถึงได้ต้องแก้ว่าต้องเอาญาติมาค้ำประกันไม่ให้คนนอกค้ำ

กรุณาไปหาความสำราญในหนังสือเรื่องนั้นมีหมด

แต่การแก้ การแก้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ให้เอาสมเด็จที่มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์เป็น
ผมก็เล่าไว้ในนั้นตั้งสี่สิบหน้า
เหนื่อยแล้วจะพูดโฆษณาหนังสือดีกว่า
ก็สรุปก็คือว่าจะมีการ พูดคุยหารือกันในหลายรูปแบบด้วยกัน
นะครับ การหารือกับพระเถระผู้ใหญ่ นะทั้งทุกฝ่ายอันนี้
การหารือกับ คณะสงฆ์ที่ท่านดูแลเรื่องการปกครอง
ดูแลเรื่อง เอ่อกิจการของคณะสงฆ์ทั้งหลายแหละ
รวมทั้งองค์กร
องค์กร ชาวพุทธอะ
ซึ่งองค์กรนี้ก็จะมีทั้งคณะสงฆ์และฆราวาส อยู่ด้วยเนี่ย
ก็จะมีอย่างเงี้ยที่เราจะ หารือกัน
วิธีการเนี่ยก็คงจะ หลายหลายหลายรูปแบบผมอ่อนตัวไว้อยู่นะ
ที่คุยกับท่านรองนายกวิษณุเนี่ยก็อ่อนตัว
บางส่วนท่านรองวิษณุกับผมอาจจะไปพบเอง
บางส่วนอาจจะมอบ ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาไป
บางส่วนพระคณะสงฆ์กับคณะสงฆ์ก็อาจจะคุยกันเองได้
ฉันจะเชื่อหมดทุกอย่างเลย
ประเด็นที่เราอยากได้เนี่ยก็คือสรุปว่า เอ่อเรา
ปัจจุบันนี้สภาพการเป็นยังไง
มันมีสาเหตุอะไรมีปัญหาอะไรอยู่สาเหตุเป็นยังไง
แนวทางวิธีการข้อแนะนำในการแก้ไข
นะครับแล้วก็ประเด็นใดสุดท้ายเนี่ยมันจะมาจบตรงที่ว่า
มันมีประเด็นใดบ้างซึ่งเราควรจะให้สังคมได้รับรู้
ได้เข้าใจภาพทั้งหมด
มันอาจจะไม่ใช่เฉพาะความขัดแย้ง
หรือความเป็นไปในปัจจุบันนี้เท่านั้น
อาจจะรวมไปถึงการ ปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาในอนาคตด้วย
นี่นี่คือรูปแบบผมผมไม่อยากว่า
มันเป็นมันไม่ใช่เราไม่ได้จะทำภาพย่อยๆเพื่อขจัด
หรือแก้ปัญหาความขัดแย้งปัจจุบันอย่างเดียว
เราจะทำภาพรวมเพื่อให้สังคมได้เข้าใจ
ความเป็นไปของพระพุทธศาสนาด้วย
มันบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะใช้เวลาประมาณใด
ตอนนี้บางส่วนก็ทำแล้ว
ผมก็ไปพบบางส่วนมาบ้างแล้ว
บางบางส่วนเราก็มีมอบสำนักงานพระพุทธศาสนา

บางส่วนก็มีภาคีอื่นที่เขาเข้าไปช่วยเราทำอยู่

มีอะไรที่ควรจะชี้แจงกับพวกเราได้
ผมก็จะหาเวลา มาเล่าสู่กันฟังว่า

เรื่องนี้มันมีเหตุของ

ทุกเรื่องไม่ได้เฉพาะเรื่องเรื่อง

อย่างเดียว นะฮะเราคุยได้
ได้ทุกเรื่องแล้วเราก็ต้องหาข้อยุติในทุกเรื่องนะ
ไม่เป็นไรนะผมก็ เดินอยู่แล้วท่านนายกมอบมา
ก็จะเรียนปรึกษากับท่านรองวิษณุแล้วก็ พยายามเดินเรื่องนี้ต่อไป
แล้วท่านสุวพันธ์ได้มีโอกาสได้คุยกับเสียช่วงบ้างหรือยัง ไม่ไม่

แต่แต่กรณีที่เกิดขึ้นนี่ไม่รวมกับข่าวเรื่องของรถอะไรที่ คือผมว่าเราต้องต้องแยก
กันนะเราต้องแยกกันเรื่องขององค์รวมของเรื่องพระพุทธศาสนา
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราเราเราเราควรจะมองแต่ละเรื่องเนี่ยมันแยกกัน
อาจจะมีบางเรื่องมันมาเชื่อมโยงกันอยู่อะไรกันอยู่เนี่ย
สรุปก็คือว่า บางเรื่องข้อกฎหมายเขาเดินอยู่ก็ข้อกฎหมายเดินไป
บางเรื่องถ้าเราจะทำความเข้าใจอะไรเพิ่มเติมเราก็ทำไป
ขอความชัดเจนนิดนึงคืออย่างการจะเสนอชื่อขึ้นแต่งตั้งเนี้ยคือ คนที่จะจะได้รับรายชื่อแต่เสนอชื่อแต่งตั้งการมีมลทินติดเนี่ยจะจะจะสามารถดำรงตำแหน่งได้ไหม ไม่ไม่ผมคือ

ดูกระบวนการที่มันเกี่ยวข้องก่อนให้เขาเดินไปของเขาก่อน
ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะประชาชนตัวเราเองเท่านั้น
คณะสงฆ์ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยเรายืนดูซิว่าบทบาทที่ที่ดีที่สุด

พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยได้การเคารพนับถือนะครับ ได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเนี่ย
บทบาทเราควรจะเป็นยังไงนะครับ
ประการที่สองเนี่ย วันนี้มันมีข้อมูลหลากหลาย
เราก็จะต้องค่อยๆจะพูดว่าบริโภคข้อมูลจะรับรู้ข้อมูล
ก็ต้องรับรู้หนึ่งรับรู้ด้วยการใช้สติ
สองเนี่ยรับรู้ด้วยการไม่มีอคติ
นะครับแล้วก็สามเนี่ยผมมาเชื่ออยู่เสมอว่าปัญหาทุกเรื่อง
การตรวจสอบก็ดีการแก้ไขปัญหาของประเทศก็ดี
ถ้าเราใช้วิธีสร้างสรรค์ มันก็จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ข้อยุติได้
นี่ก็ฝากฝากสังคมช่วยดู
ผมก็เรียนว่าเรื่องเหล่านี้อะไรถ้ามาเรียนสังคม
แล้วก็ทำให้สังคมเข้าใจดีขึ้นเนี่ยก็ก็จะมาเรียนให้พวกเราทราบ
ได้ลองลงไปชี้แจงทำความเข้าใจอธิบายถึง สาเหตุต่างๆกับพระผู้ใหญ่บางท่านในวงเสวนาในวงที่ไปบรรยายเมื่อวานแล้วบรรยากาศแล้วเป็นก็ผม ก็
ว่าท่านก็ เข้าใจ ท่านเข้าใจ
เข้าใจทุกอย่างเลยนะ ผมสบายใจท่านพระผู้ใหญ่เนี่ยเข้าใจ
แล้วท่านก็อยากได้ความเข้าใจจากเราจากสังคมด้วยอะไรด้วย

จะมีความเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าตราบตราบใดที่เรื่องยังไม่สงบแล้วก็ยังไม่มีสังฆราช ต่อไป อย่างนี้เรื่อยๆ อะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ขีดไม่ ไม่เป็นไร ถ้าคนในชาติมาร้าวฉานกันแล้ว เราไม่มีทางจะไปพัฒนาอย่างอื่นได้เลย มันมันจะเป็น เหมือนอุปสรรคตัวหนึ่งแทนที่จะร่วมมือร่วมใจกันทำงาน อย่า

ปัญหาเกี่ยวกับศาสนาอีกเลย ถ้าเรา

อีก ผมว่าตายแน่

ผมไม่รู้นะเรื่องศาสนาไปกันเนี่ยผม